บ้านเราตอนนี้ภาคอีสานมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
สถานการณ์น้ำระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ตอนนี้เข้าท่วมทั้งบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วนะครับ
ไปดูที่สกลนครรอบพื้นที่หนองหาน
ตอนนี้สอวิกฤตเพราะว่าน้ำหลากเข้าท่วมหลายตำบล
เจ้าหน้าที่ปักทงแดงเตือนให้ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงแล้วคุณผู้ชม
เห็นภาพมุมสูงที่ทีมข่าวของเราไปถ่ายมาเห็นไหมฮะ
น้ำท่วมสูงจริงนะครับนี่คือพื้นที่รอบหนองหาน
แหล่งน้ำสาธารณขยะขนาดใหญ่ของสกลนคร

แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนในหลายตำบล
ตำบลนาตรงวัฒนาบ้านโพนตำบลเชียงสือ
หมู่บ้านตอนนี้นะครับต้องมีการอบพยพสิ่งของ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงนะครับ

พร้อมด้วยรองผู้ว่าและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เดินทางในการลงพื้นที่ตำบลบ้านโพน
เพื่อนำเครื่องอุปโภคบริโภคฟางอัดแห้งสำหรับสัตว์เลี้ยง
มอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลากเข้าทั่วหมู่บ้าน
จำนวน ยี่สิบแปด หลังคาเรือนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น
สำหรับเขตเทศบาลเมืองสกลนคร
ขณะนี้ได้ปักทงเหลืองให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โดยมีการเร่งระบายน้ำออกสู่น้องหานอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนพื้นที่รุ่มน้ำก่ำที่รับน้ำออกจากหนองหาน
ก็มีการปักทงแดงแจ้งเตือนให้ขนย้ายทรัพย์สิน
รวมถึงสัตว์เลี้ยงขึ้นสู่ที่สูง
เนื่องจากระดับน้ำโขงกำลังเข้าสู่วิกฤตนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าพื้นที่การเกษตรขณะนี้เสียหายประมาณ ห้าพัน ไร่ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในเขตเทศบาลนครสกลนคร
ยังคงเสี่ยงกับการถูกน้ำท่วม
แม้จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ห้าเครื่อง
พร้อมกับระดมสูบพร่องน้ำตลอดเวลาครับ
แต่ว่าระดับน้ำกลับไม่ลดลง
เนื่องจากมีฝนตกหนักน้ำไหลเติมเข้ามาตลอดเวลานะครับ
ล่าสุดทางเทศบาลสกลนครนครสกลนคร
ได้นำกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กแบ็ควางเป็นแนว
บนถนนด้านทางเข้าจากห้างโลตัส
กั้นเป็นคลองรับน้ำขนาดเล็กแล้วครับ
แล้วก็เปิดตะแกรงท่อระบายน้ำเพื่อรองรับน้ำจากเครื่องสูบน้ำ
เพื่อเป็นการสูบน้ำท่วมขังระบายน้ำท่วมเนี่ย
มีการใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องนะครับ
โดยที่ศูนย์ปพเขตเจ็ดนำมาติดตั้งเสริม
เพื่อเพิ่มกำลังการสูบน้ำออกจากหนองสนม
โดยเป็นการเสริมกำลังจากเครื่อง ห้า เครื่องเดิม
รวมแล้วทั้งสิ้น แปด เครื่องทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ค่ะ
อกจากนี้ยังมีการเตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม
บริเวณจุดหน้ากรุงเทพประกันภัยบนถนนนิตโย
เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการประบายน้ำจากท่อระบายน้ำ

จากสกลนครแล้วนะคะคุณผู้ชมมาต่อกันที่นครพนมบ้างนะคะ

เพราะว่ามีฝนตกหนักลงมาต่อเนื่องช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่ค่ะภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ สิบเอ็ด เมตรครึ่ง
โดยจุดวิกฤตอยู่ที่ สิบสาม เมตร
แปลว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ

ส่งผลให้ลำน้ำในแม่น้ำโขงที่สูงขึ้นเนี่ย
บางจุดไปล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมพื้นที่การเกษตร

โดยเฉพาะพื้นที่ที่ตำบลบ้านกลาง

ระดับน้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นตลิ่ง
แล้วก็ไปท่วมอาคารด่านจุดผ่อนปลนไทยลาว
ต้องขนสิ่งของวัสดุสำนักงานออกจากพื้นที่

เพราะว่าระดับน้ำโขงถือว่าสูงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปตรวจสอบที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะครับ
ทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือว่านบรขนะฮะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ปพป้องกันและบรรเทาสารภัย
นำเรือเข้าช่วยขนย้ายสิ่งของตามบ้านเรือนประชาชน
ในชุมชนบ้านด่านเก่าตำบลโขงเจียม
ซึ่งตั้งอยู่ด้านฝั่งแม่น้ำมูลที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง
แล้วก็ระดับน้ำของแม่น้ำทั้งสองสาย
มีปริมาณน้ำสูงเท่ากันนะครับ
ทำให้น้ำจากแม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงไม่ได้
เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังมาช่วยขนย้ายข้าวของหนีน้ำ
แล้วก็ไปฝากไว้แล้วก็พักอาศัยอยู่กับญาติ
ที่มีบ้านอยู่ในที่สูงในชุมชนนี้ก่อนนะครับ
ดูสิลูกเด็กเล็กแดงเจ้าหน้าที่ก็ต้องอุ้มพาอพยพ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะไปต่อกันที่แม่ห้องศรหน่อยนะคะ
สถานการณ์น้ำเงาตำบลแม่สวดอำเภอศพเมย
ที่จังหวัดแม่ห้องศรก็พบว่าบริเวณบ้านอุมโละบ้านศพโขง
แล้วก็บริเวณวัดแม่เงาบ้านกองอูม
กระแสน้ำยังเชี่ยวแล้วก็ไหลแรง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือท้องแบนในการช่วยเหลือลำเลียงทั้งสิ่งของ
ลำเลียงคนแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยข้ามมาเพื่อความปลอดภัยนะคะ
โดยในพื้นที่บนยอดดอยก็ยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เตือนให้ประชาชนเฝ้าระวัง
รวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มไหลปิดเส้นทางตลอดเวลาด้วยนะคะ
ต้องติดตามสถานการณ์กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ครับ
มาดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนกันบ้างนะครับ
เขื่อนวัชิลาลงกรบอกว่าปริมาณน้ำในเขื่อนวัชิลาลงกร
ปริมาณสูงสุดรับได้ประมาณ แปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาทเมตร
ปัจจุบันนะครับน้ำกักเก็บมีประมาณ เจ็ดพันสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกจุดหกแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ

และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาระดับน้ำสูงสุดในรอบ สามสิบสี่ ปีเลย

เพื่อลดปริมาณของน้ำในเขื่อนลงครับ
ซึ่งตัวเขื่อนยังมีความมั่นคงแข็งแรงเป็นอย่างดีนะครับ
ตอนนี้ฝนตกหนักในทั่วทุกพื้นที่เลย
อีสานต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น
เพราะระดับน้ำในแม่น้ำต่างสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินสไลด์
ดินจากภูเขาอีกเพราะมีปริมาณน้ำสะสมอยู่
ส่วนกาญจนบุรีก็ต้องดูนะฮะ
เพราะว่าน้ำจากภูเขาก็มาเหมือนกันนะครับ